ต่อที่ยะโสธรคุณผู้ชมมีหนุ่มคนหนึ่งเขาขอไปดูทองในร้านทองแห่งหนึ่ง
แต่ว่าจังหวะที่ขอดูทองเจ้าของเห็นทำไมมือสั่นผิดปกติ

มือสั่นเหมือนมีพิรุษเจ้าของร้านจับได้ก็เลยเอาทองปลอมส่งให้เขาดู
สุดท้ายเขาเอาทองปลอมวิ่งออกจากร้านไป
ขโมยทองไปคิดว่าเป็นทองจริงนะครับเป็นภาพวงจรปิดของร้านทองเยาวราชกรุงเทพ
ตำบลป่าติ้วอำเภอจังหวัดยะโสธรอยู่ที่อำเภอป่าติ้ว
ครับเนี่ยฮะคนร้ายขอไปดูทองคนร้ายคนนี้อายุสักประมาณสามสิบปี
นี่ฮะไปแล้วครับ

กับทองปลอมที่เจ้าของร้านให้ไปนะฮะเขา
ตอนแรกเขาทำทีไปขอดูสร้อยทองน้ำหนักสักสามบาทก่อน
พอได้ไปสวมสักพักหนึ่งก่อนจะถอดเก็บไว้ที่มือ
แล้วก็วิ่งหนีไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้หน้าร้าน
นางสาวอภิญญาสิริโภคาสมบูรณ์เจ้าของร้านบอกว่า
ผู้ชายคนนี้เข้ามาขอดูทองสองรอบแล้ว
โดยมาถึงครั้งแรกขอดูสร้อยที่น้ำหนักมาก
คนร้ายก็เลยออกไปแต่สักพักหนึ่งคนร้ายคนเดิมกลับมาใหม่
เป็นคนร้ายและสุดท้ายก็กลายเป็นคนร้ายจริงฮะคนร้ายเอาไปลองใส่ที่ค

พอสบโอกาสก็วิ่งหนีไปพร้อมกับทองปลอม

ต่อมาตำรวจเข้ามาตามจับได้
ทันทีคนร้ายชื่อว่านายธินากรตีตาอายุสามสิบปี
จับได้ในพื้นที่อำเภอทรายมูลจังหวัดเยอะโสธร
พร้อมของกลางก็คือทองปลอม
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่เขาใช้เป็นยานพานะในการหลบหนี
คุณโจรก็ฟังไว้เดี๋ยวนี้เจ้าของเขาไม่ได้แบบ
เอาไปง่ายนะ เขาก็มีวิธีการของเขานะครับ ใช่